สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ
กลับมานะคะกับข่าวใส่ไข่เช่นเคยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็คณะรัฐมนตรีก็มีมติอนุมัติให้ขยายเวลาการไว้ทุกข์
และการลดธงครึ่งเสาในช่วงงานพระบรมราชพิธี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ตามที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเสนอดังนี้ค่ะ
ข้อที่ หนึ่ง ขยายเวลาการไว้ทุกข์ของข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ และเจ้าหน้าที่ของรัฐจากเดิมขยายจากวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า
ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อันเป็นวันเก็บพระบรมอัฐรวมเวลา สิบห้า วัน
ขยายเวลานะคะไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งหมด สิบเจ็ด วันค่ะ
ข้อที่สองให้สถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐ สถานศึกษาและสถานที่ทำการของรัฐทั้งในและต่างประเทศ ลดธงครึ่งเสา
จากเดิมตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม รวมเวลา สิบห้า วัน ขยายเวลาไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม รวมเวลาเป็น สิบเจ็ด วันค่ะ
ข้อที่สามก็ให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐจากเดิมออกทุกข์ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นออกทุกข์ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป
ข้อที่สี่ให้เริ่มเก็บผ้าระบายป้ายส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยตามสถานที่ต่างๆจากเดิมตั้งแต่คืนวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเป็นตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนั่นเองค่ะ
ก็ขยายเวลานะคะเป็น สิบเจ็ด วัน
ครับผมนี่นะฮะก็เป็นการซ้อมริ้วขบวน
นะครับ เอาละครับข่าวต่อไปนะครับก็เป็นข่าวที่เรียกว่า ต้องต้องรู้กันนะเนอะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกจริง
แต่ต้องบอกนะรายการเราไม่ใช่กรมอุตุนิยมพยากรอากาศไม่ใช่นะแต่อยากจะบอกแค่นั้นเอง
นะครับคืออย่างนี้นะฮะวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะฮะ
ออกประกาศฉบับที่ สิบเอ็ด นะครับบอกว่าฝนตกหนักบริเวณประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
มีผลกระทบไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับบอกว่า
ประเทศไทยเองมีฝนตกชุกหนาแน่นนะครับกับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่
แล้วก็มีลมกันโชคนะฮะแรงในพื้นที่ภาคต่างทั่วประเทศเลย
ขอให้ประชาชนนะครับที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวเนี่ย
ระวังอันตรายนะครับจากฝนที่ตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมนะครับ
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะฮะน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมขังในที่ราบรุ่ม
ต่อไปอีกหนึ่งวันนะครับทั้งนี้นะฮะหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือของประเทศไทยแล้วก็ประเทศเมียนมาร์ด้วยนะครับ
ส่งผลประเทศไทยเนี่ยมีฝนตกชุกหนาแน่นนะครับกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ
รวมถึงมีลมกันโชคแรงนะครับเกิดขึ้นได้ทั้งนี้เนี่ยนะฮะ
คาดว่าที่ที่จะได้รับผลกระทบนะครับจากสภาวะอากาศตามภาคต่างนะครับ
ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับได้แก่ภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
รวมถึงกรุงเทพก็มีกันทุกภาคกันแหละ ถูกไหมฮะ ก็บอกว่าทั้งประเทศดีกว่า โดนทุกภาคตอนนี้
ถูกไหมครับเพราะว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยที่เขียนมาเนี่ย ทุกภาคทั้งทั้งประเทศนั่นแหละ ทุกภาคเลย
ก็ต้องระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับฝนตกนะฮะน้ำท่วมฉับพลันก็ต้องระวังด้วยนะครับ
นางเอกของเราส่อแววเตียงหักซะละ งานแต่งงานสามร้อยล้านนะเขาว่างั้นตอนนั้น
โอ้โหสามีเศรษฐีนี่คะหนุ่มเมืองพัทยาครับ
มีอันจะต้องแยกทางกับสามีไฮโซหมื่นล้านเนี่ยที่ชื่อคุณเพชรอิทธิเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นทายาทของเจ้าของที่ดินย่านพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
โดยมีคนสังเกตว่าจากที่นางเอกสาวของเราเนี่ยถอดแหวน
ถอดแหวนนิ้วนางทางด้านซ้ายออกไปแล้วนะคะว่างเปล่าไปแล้วนะฮะ
แล้วก็ยังลือกันอีกด้วยนะว่าขณะนี้นางเอกสาวเนี่ย
เก็บเสื้อผ้าหอบไปอยู่กับพ่อแม่แล้ว
กี้นะเพื่อจะสอบถามข้อเท็จจริงกันเลยทีเดียว

ก็พยายามโทรหลายครั้งมากแต่ผลปรากฏว่าไม่มีการรับสายเลยค่ะ

ค่ะ แม่อ้อยแม่ของพิงกี้นี่แหละครับ

ซึ่งก็ได้คำตอบว่าเรื่องของพิงกี้กับเพชรแม่ไม่อยากยุ่ง

เอาเป็นว่ารอฟังจากปากกันเองดีกว่าค่ะ

ส่วนที่มีข่าวว่าพิงกี้หอบเสื้อผ้ากลับมาอยู่ที่บ้านแม่
นางสริญญาก็ไม่ปฏิเสธ

เพียงแต่กล่าวว่าข่าวก็คือข่าวอะนะ

ตอนนี้เขาก็เป็นว่ารอสองคนพูดดีกว่า

ในขณะที่ไฮโซหมื่นล้านเนี่ยนะคะ
คุณเพชรเนี่ยสามีของพิงกี้เนี่ย

ความผิดหวังเกิดขึ้น
เพราะคุณเชื่อในคำพูดเหล่านั้น

ทุกสิ่งในชีวิตเป็นของชั่วคราว

ก็ขอให้สนุกกับความสุขกับสิ่งนั้น

อะไรไม่รู้จบแค่นี้ จบแค่นี้

ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นย่อมมีเหตุผลและมีเหตุ

เป็นเหตุให้เกิดความเปลี่ยนแปลง
บางครั้งนำมาซึ่งความเจ็บปวด
บางครั้งก็นำมาซึ่งความหนักใจ

ก็เลยติดต่อไปถามเลย

คุณเพชรเนี่ยนะ คุณเพชรว่ายังไงคะ ไปถามพิงกี้เอง แค่นี้
คุณเพชรบอกไปถามพิงกี้เอง เหรอ ไปถามพิงกี้เอง

ก็มีโพสต์คำคมเป็นภาษาอังกฤษมาด้วยนะ อืม แปลมาเลยนะ โพสต์อีกแล้วเหรอ ฮะ มีว่าอะไร
ขอเป็นคนสุดท้ายที่ให้ถ้อยคำ
นะครับ ขอเป็นคนสุดท้ายที่ให้ถ้อยคำ อันนี้เหรอ Never ask an honest person Later to hear. คือไงฮะ อ่า ไม่เคยถามความซื่อสัตย์
คุณรถเมย์คุณแปลมาสิ คำถาม if you not ready to hear เขาบอกอย่างนี้ อย่า ถ้าคุณไม่
จะถามคนที่พูดตรงๆถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะได้ยินคำตอบที่ซื่อสัตย์
ขอเป็นคนสุดท้ายที่จะให้ถ้อยคำ

เข้าใจ Not ready to hear.

คือผมไม่ได้งงว่าเขามีปัญหาอะไรแต่ผมงงผมแปลไม่ออก

ว่าไม่พร้อม
คือเอาอย่างนี้นะคือในลักษณะของ ถ้าพูดไปตรงๆอะไรเนี่ยนะถ้าอย่าง ถ้าพูดตรง แล้วรับ ได้ไหม ในสิ่งที่ พูด เออ เกินจะรับ ได้หรือเปล่า ในสิ่ง ที่พูดเออแต่ ไม่รู้นะว่าแต่ว่าผู้ชายเขาเขียนต่อข้างล่างว่าอะไรนะขออะไร เป็นถ้อยคำเป็นคนสุดท้ายไม่รู้เลยอืม เอาอย่างนี้ดีกว่า ขอเออ
คือยังไงเนี่ยนะจะรับได้ไหมถ้าพูดตรงเนี่ยในสิ่งที่จะพูดด้วยความซื่อสัต

เขาพูดออกมาอย่างนี้ ก็ไม่รู้ไงแต่ว่าข้อความข้างล่างเขียนว่าอะไร
ขอเป็นคนสุดท้ายที่ให้ถ้อยความนะครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณยังรับได้หรือรับไม่ได้

ถ้ารับได้หรือรับไม่ได้ก็จะขอพูดเป็นคนสุดท้ายเลย
ก็คือขอให้พูดกันไปก่อนก็แล้วกัน
และสุดท้าย เดี๋ยวเขาจะเป็นคนพูดให้ฟังเอง
เพราะว่าถ้าพูดนะตอนนี้เนี่ยมันเป็นความจริงขึ้นมาปั๊บเนี่ย

จากการวิเคราะห์ของคุณม้า
อยากให้คุณม้าวิเคราะห์สักนิดนึงว่า

แต่ว่าจากผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์ชีวิต

คุณคิดว่ายังไงคู่นี้มีปัญหากันไหม

คงไม่เหลือ คงไม่เหลือคืออะไรฮะ
ไม่เหลืออะไรไม่เหลือแม้กระทั่งเสื้อสักตัวหนึ่งอยู่ที่บ้านเขาอย่างนี้เหรอ

คือทุกคนก็พยายามที่จะแบบว่าปัดออกไปให้หมด

ถ้าพูดไปเดี๋ยวจะรับได้ไหมล่ะ
ไอ้ที่ที่ค่อนข้างจะแบบงงที่สุดคือคำพูดคำไหนว่าที่เวลา

แต่พิงกี้เราก็ติดต่อไม่ได้
ทุกคนก็จะแบบว่าให้พี่พูดเองก็แล้วกัน
ก็ในลักษณะว่าพิงกี้ทำอะไรเอาไว้ก็จัดการพูดไปเองก็แล้วกันคงประมาณนั้น ง่าย ๆแต่เขาก็ไม่พูดเพราะเขาติดต่อไม่ได้เขาก็ไม่พูดเขาก็อยู่เขาก็เงียบไป หรอ เหรอแต่พี่กี้ก็ไม่ได้พูดอะไรนะ ประกอบกับหนังภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
นะที่เขาจะเป็นเป็นคนลงทุนสร้างใช่ไหมฮะ ทาง คุณเพชรกับทาง คุณพิงกี้ ก็ เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยนักแสดง ฮะ ตกลงทำไหมหรือยังไม่ทำ ยัง ทำอยู่ไหมทำอยู่ ไหมเนี่ย
คุณโตโน่คุณนู้นคนนี้ก็ก็หยุดการถ่ายทำไปแล้ว หยุดไปแล้วใช่ปะ อ๋อคือยังไม่ได้เริ่มถ่ายแต่ว่ามีโปรเจกต์ ถ่าย ถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปแล้วบ้างแล้วก็หยุดการถ่ายทำแล้วตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงต่อไป อืม อะก็ต้องรอฝ่ายหญิงออกมาตอบกันละกันก็รอต่อไปว่าจริงๆแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ต้อง อืม
ดีเลยนะคะเรื่องที่มาแอบอ้างว่าตัวเองเป็น
โมเดลลิ่งอะเป็นเป็นโมเดลลิ่งเก๊อะ แล้วก็ไปแบบว่าลวงสาวเด็กๆที่ยังไม่แบบว่าอายุเกิน สิบห้าอย่างเงี้ยไปทำอนาจารเรื่องนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นอยู่กับนายพิชยุทธเสี่ยงบุญหรือว่าคุณตุ๋มอายุ สามสิบสอง ปีจำชื่อนี้ให้แม่นเลยคุณผู้ชมค่ะเป็นพนักงานจำหน่ายเครื่องมือแพทย์บริษัทแห่งหนึ่งค่ะใเออเออเออนข้อหาพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเพื่อไปทำอนาจารสืบเนื่องมาจากอย่างนี้ค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยวัย สี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาว

เหตุนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ไปสืบสวนนะคะไปสอบถามเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกภาพของนายพิชยุทธและเด็กหญิงผู้เสียหายที่กำลังเดินเข้าห้องน้ำคนพิการ
ใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำเนี่ยประมาณ สิบห้า นาที ก่อนจะเดินออกจากห้องน้ำมาโดยนายพิชยุทธเนี่ยก็นำออกมาก่อน
ภูมิกับการสพรัฐนาธิเบสก็บอกว่า
หลังจากตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนทราบว่า
หลังจากนั้นพอรู้ว่ารถเนี่ยก็เป็นของบีดาของนายพิชยุทธ์
ก็เลยเชิญตัวเข้ามาสอบปากคำจนยอมรับสารภาพ
สอบสวนนายพิชยุทธ์ก็ให้การรับสารภาพทั้งหมด
ว่าวันเกิดเหตุได้ไปเดินที่ห้าง
แล้วก็พบผู้เสียหายเดินอยู่ลำพังคนเดียว

แล้วก็พูดคุยชักชวนไปทำงานพริตตี้
ซึ่งมีรายได้ดีแล้วก็ชวนเข้าห้องน้ำคนพิการ

พร้อมกับยอมรับก่อเหตุลักษณะแบบนี้มามากกว่า หก ครั้งแล้วนะคะ
ส่วนใหญ่ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีตามห้างสรรพสินค้า

บางทีก็ไปเดินเล่นแล้วหลายคนก็จะรู้สึกว่า
เอ๊ะทำไมแบบว่าชักชวนเข้าห้องน้ำแล้วทำไมเด็กถึงยอม

ก็อยากจะมีรายได้อย่างนี้อย่างเงี้ย เข้าใจ แต่หลายอย่างเนี่ยบางทีมัน ไม่ได้ ไม่แล้วดูตัวเนี่ยมันจะไปดูตัวกันในห้องน้ำกลางกลางห้างอย่างนั้นได้ยังไง
คิดได้ยังไง ก็ต้องระวังกันสักนิดนึงเนอะอันนี้คือเวลาที่ใครมาพูดแบบนี้หรือหลอกให้อย่างนี้ก็ต้องระวังสักนิดนึงเออ คิดได้ยังไง นี่มัน
จะแบบว่าหน้ามืดตามัวแบบหลงคารมยอมถึงขนาดที่แบบว่ากลางห้างในห้องน้ำเนี่ยนะ เพื่อที่จะแบบว่าให้ อืม ธรรมดาพี่คือเด็กสมัยนี้นะบางทีอย่างที่บอกอะฮะเขา
อยากจะเป็นดาราอยากจะมีอาชีพอยากมีรายได้อะไรอย่างนี้
เวลาเขามีแคสติ้งกันจริงจังเนี่ย
เขาไม่ได้ว่าจะมีแก้พงแก้ผ้าหรือว่าทำกระทำชำเลาอะไรอย่างนี้ไม่มี
เขากลัวไปแล้วไปเจอพี่ม้าด่าเขาหรือเปล่าเขาเลยไม่ไป

จริงหรือเปล่า นั่นแหละ ไม่เอา ไม่

กรรมการก็ให้แค่แบบว่ามา

จับนะดูสิเป็นพนักงานขายเครื่องมือแพทย์อะ

มันเข้าไปได้ยังไงเออนี่แหละ
นี่ไงบอกว่าอาจจะแบบว่าต้องขอดูสัดส่วนหรือเปล่า
ของไง มันจะดูสัดส่วนนะ
ห้างสรรพสินค้าในห้องน้ำกลางห้างอย่างนี้นะ
มันผิดปกติมากถึงมากที่สุดแล้ว
ไม่ได้ค่ะวันหลังต้องอย่างนี้อย่าเชื่ออย่าหลงเชื่อเนาะ โอเคนะครับ
เฮ้ยพี่ม้าต้องระวังนะอย่าออกไปไหนนะ

โดนเหมือนกัน อ่าอ่า ไม่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อ่าเป็นเรื่อง โอเค เรื่องนี้ มันผมบอกเลย อันนี้คือผมบอกเลยนะ ชาวบ้านชาวช่องที่ เล่าเลยค่ะ ไหนเล่าซิมันเป็นเรื่องของใครคะ
ดูอยู่อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเขาเรียกเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ต้องควรดูแล้วก็แล้วก็เอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะมีแล้วก็ทางทางภาครัฐเองก็อาจจะต้องดูแลเรื่องนี้เป็นอย่าง

ศูนย์ดำรงธรรมนะครับที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ว่าหลังจากนางปริชาติคลอดบุตรคนที่สาม
แล้วก็ทำหมันคุมกำเนิดที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

ตั้งคันนะฮะคลอดบุตรคนที่สี่ออกมาอีก
ทำให้ครอบครัวต้องแบกรับภาระด้านการเงิน

โดยที่ทางโรงพยาบาลเองเนี่ยรับผิดชอบนะครับ

แล้วก็นมผงทารกเดือนละสามกล่องเท่านั้น

นะครับบอกว่าตนเองเนี่ยมีอาชีพเป็นนายฮ้อย
ค้าขายวัวควายตามตลาดนัดโคกระบือ
ส่วนภรรยาเป็นแม่บ้านไม่ได้ทำงาน
เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านโดยมีลูกทั้งหมดสี่คนด้วยกัน
ภรรยาของตัวเองเคยมีลูกกับสามีคนเก่ามาแล้ว
เป็นชายหนึ่งคนอายุสิบเอ็ดปี

หลังจากนั้นภรรยาก็ได้มาพบรักกับตัวเอง
ตกลงแต่งงานจดทะเบียนสมรสอยู่กินด้วยกัน
จนกระทั่งมีลูกชายเนี่ยนะฮะอายุห้าขวบนะครับ
ต่อมาภรรยาได้มีการท้องนอกมดลูก
นะฮะหมอก็เลยผ่าตัดนำเด็กออกแล้วก็ตัดมดลูกเหลือข้างเดียว
ตัดไปแล้วนะเหลือมดลูกข้างเดียวนะ

ลูกสาวอายุประมาณตอนนี้สิบเอ็ดเดือนนะฮะ
โดยคลอดที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ
จากนั้นก็เลยได้มีการให้คุณหมอเนี่ย
คุมกำเนิดแบบถาวร
หลังจากคุมกำเนิดไปแล้วผ่านมาแค่ห้าเดือน

ก็เลยบอกว่าหมอทำหมันให้ซ้ำอีกทีได้ไหม เออ

การเกิดการตั้งครรภ์อีกเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทำไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปเกิด
ตั้งคันขึ้นมาอีกเนี่ยโรงพยาบาลจะไม่รับผิดชอบแล้วนะ

คือหลังจากนั้นเนี่ยด้านนางรันนิดาเหลืองทิติสกุลนะครับ
ซึ่งเป็นผอศูนย์ดำรงธรรมคนนี้นะครับ
ที่จังหวัดอุดรธานีก็ได้มีการเปิดเผย
บอกว่าจากการตรวจสอบเป็นประเด็นความผิดพลาดทางเทคนิคการแพทย์ อืม

ด้านการทำหมันในผู้หญิง
เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว
หลายราย ในทางกฎหมายนะครับที่มีการคุ้มครองนั้นอืม
หากใช้สิทธิ์บัตรทองอันนี้ฟังดีนะ

จะมีพรบประกันสุขภาพแห่งชาติ
ในมาตรา สี่สิบเอ็ด ระบุว่า

ได้รับผลกระทบจากความผิดพลาดทางการแพทย์
จะได้รับเงินเยียวยาทันทีสองแสนบาท
แต่กรณีของคุณแม่มีสิทธิบัตรประกันสังคม

โดยไม่ครอบคลุมการเยียวยาในลักษณะนี้
จึงเป็นช่องว่างของกฎหมายของทั้งสองบัตร
ถือว่าประชาชนเป็นผู้เสียสิทธิ์

เรื่องต้นเนี่ยนะครับได้มีการร้องเรียนไว้ก่อนนะครับ

สำนักงานประกันสังคมสำนักงานพัฒนาสังคม

แล้วก็สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

คือณวันนี้มันมีประกันสองแบบ

ซึ่งทางจะไปทำงานที่ไหนเนี่ยทางบริษัทก็จะออกให้
ทีนี้ถ้าเราเรามีสองบัตรเรามีสองบัตรใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดเราใช้เราไปหาหมอปุ๊บเขาใช้ประกันสังคมปุ๊บ

ถูกไหมฮะก็ตัดสิทธิ์เสร็จปรากฏว่าไอ้การครอบคลุมเนี่ยนะฮะ
การครอบคลุมความผิดพลาดทางการแพทย์เนี่ย

แต่ไอ้เจ้าบัตรประกันสังคมอันนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยพอบัตรทองถูกตัดสิทธิ์ปุ๊บ

คืออันนี้ไม่รู้ว่าจะไปหาความรับผิดชอบจากตรงไหนบ้างเลยนะ
คือผมว่าต้องกลับย้อนกลับไปมองแล้วว่า

คือสุดท้ายแล้วเนี่ย

ประชาชนบอกเขาหรือเปล่าหรือประชาชนเข้าใจไหม
คือจริงเราจะบอกนะประกันสังคมนะปัจจุบันนี้
บางทีหลายคนงงมากทีเดียวนะคะ
บางคนมีประกันตัวนี้แล้วมีประกันตัวนี้อีกตัวหนึ่ง

มีประกันสังคมแล้วเอาไปหาหมอตรงนี้

ซึ่งตัวเองก็ไม่เคยรู้ว่ามันใช้อันนี้ได้เหมือนกัน
แล้วก็ใช้อันนี้อยู่นะเพราะเขาบอกมาใช้อันนี้ได้
ลองมาใช้อันนี้เฮ้ยมันครอบคลุมอันอื่นมากกว่า
แต่กว่าจะรู้มันผ่านเวลามานานมาก อ่า
หรือไม่งั้นผมว่าก็ต้องกลับไปหาประกันสังคม
แล้วก็ต้องไปบอกเลยว่าให้แบบตั้งข้อขึ้นมาข้อบ่งชี้ขึ้นมาสักอีกอันหนึ่ง

คือสามารถได้รับเงินเยียวยาเหมือนกับสิทธิบัตรทอง

จะได้เงินด้วยถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้น

ทางไหนตัดตัดการใช้บัตรไหนไป

แต่อันนี้น่ะลูกสี่แล้วนะคะ ก็นั่นไง
แต่ที่มันแปลกคือพี่ทำหมันแล้วทำไมถึงยังติด
หมายถึงตัดปีกมดลูกแล้วตัดมดลูกอะไรก็ไม่รู้ที่
ตัดปีกมดลูกเนี่ยคือเป็นลูกคนที่สองมั้ง

แล้วก็ยังมีอีกไปทำหมันอีกไปทำหมันอีกก็ยังท้องอีก
ทำหมันผู้ชายดีกว่าค่ะอันนี้ถ้าอย่างนั้นได้ไหม
ฉันอยากให้ไป ให้ไปเกิดกับไอ้คนที่มันออกลูก
อยากเกิดใช่ไหมที่เขาอยากมีลูกจริงอันนี้ดูสิ ไม่อยากมีก็
เขายากจนด้วยแต่พอไปทำหมันแล้วพอมีลูกออกมาเนี่ย
เขาจะทำยังไงอะมันกลายเป็นแบบโอ้โหเขาก็ต้องดูแลลูกเขาอะ
แต่ทีนี้ก็ต้องกลับไปถามทางโรงพยาบาลไง
ว่าทำไมทำหมันเขายังติดลูกมาอีก

ก็ไม่รู้เหมือนกันไงตอนนี้ไปทำแล้วไง
ไม่ได้เงินอีก ยังไงไม่รู้เหมือนกันอันนี้ อืมนี่ไง ด่วนเลยอ้าวอีกหนึ่งอัน ช่วงที่แล้ว ทิ้งท้ายไว้ค่ะ จบกัน อีกหนึ่งอัน สาวจีน สามสาว ก็เข้าเข้าเมืองไปเกาหลี อืม ไปเกาหลี
พอไปเกาหลีปั๊บก็รู้เลยนะว่าไปทำอะไร
นางก็คงไปทำศัลยกรรมกันแน่นอนกันเลยทีเดียว
รายงานมาว่าหญิงสาวชาวเกาหลีสามคน
เนี่ยดูหน้าสิบวมปึงเลย
นางเนี่ยนะก็ไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีมา
เสร็จปั๊บเนี่ยนะนางมีวันว่างพอดีวันหยุด
อีนางคนขวา ช่วงที่ผ่านมาเป็นวันหยุดยาวมากของทางจีนนะคะ
วันนางก็เลยเออไปทำหน้ากันดีกว่า

แปดวันนางมีไว้แค่แปดวันไง

มันจะได้ไม่บวมมากก็จะกลับมาได้
แต่นี่พอจะกลับเนี่ยก็ต้องผ่าน

นะนี่ก็อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
และว่าระหว่างรูปกับหน้าที่บวมมันไม่ตรงกัน

เพราะว่าอันนี้มันจะให้ไปไหนไม่ได้ล่ะ

มันไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เข้าใจคำ นี้ไหมเพราะอะไร วิธีการนะโรงพยาบาลที่เกาหลีเนี่ยเมื่อเวลารับคนไข้ อืม อืมอืม
ตมดูแล้วเขาก็จะโอเคตามออกไป
พอเข้าไปแล้วทำหน้าหน้ามันก็จะเปลี่ยนหมดทุกอย่าง
เขาก็จะมีจดหมายเนี่ยแนบมากับพาสปอร์ตเนี่ย
ว่าเป็นคนคนเดียวกันนะตอนนี้หน้าฉันสวยและเปลี่ยนไป
อย่าจับฉันนะก็เอาไปให้
แล้วเขาก็บอกว่าเมื่อกลับไปถึงประเทศของเธอ

ข้อไม่ได้ครอบคลุมเหมือนกับสิทธิบัตรทอง แสดงว่าบัตรทองเราต้องทำเองเหรอคะหมายถึงว่าคนที่เป็นพนัก
บัตรทองคือมันเป็นบัตรประจำของเราอยู่แล้วที่ต้องต้องทำต้องมีถูกไหม
ใช่ไหม สามสิบบาทนะถูกไหม เหมือน ประกันสังคมอะ
ทำให้แต่คนส่วนใหญ่ก็จะเลือกประกันสังคมไหม
เพราะถ้าสมมุติบริษัททำให้ แต่บางทีประกันสังคมเองก็ไม่ได้ครอบคลุมทุกอย่างเหมือนกันนะ

ก็เนี่ยแล้วต้องจ่ายเงินมากกว่าบัตรทองอีกนะ
แต่บัตรทองนั้นครอบคลุมดีกว่าประกันสังคมอีก

คุณแม่ก็มีพวกแบบประกันชีวิตไหมประกันสุขภาพ

ไม่ใช่ของคุณแม่ก็คุณแม่จ่ายเองไงอันนั้นน่ะ
อีกหนึ่งข่าวค่ะอย่างเมื่อวันที่เก้าตุลาที่ผ่านมานะคะ
เรื่องของที่มีชายไปบุกบ้านคุณเปิ้ลนาคอนค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะก็ทราบความแบบมีเบื้องต้นมาแล้วนะคะว่า
มีหนุ่มคนนึงจับได้แล้วว่าน่าจะเป็นใคร
รามอินทาของคุณเปิ้ลนาคอนนะคะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ย
แจ้งความกับพนักงานไปแล้วเมื่อวันที่เก้าตุลา
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามตัว
เรื่องต้นรู้ตัวแล้วค่ะแล้วก็เข้าไปพูดคุยกับทางครอบครัว
ของชายคนดังกล่าวในย่านซอยรามินทรา สามสิบสี่
โดยทราบว่าชายคนดังกล่าวมีปัญหากับที่บ้านแล้วก็ยังไม่เจอตัว
ส่วนจะมีอาการทางประสาทแล้วก็จะดำเนินคดีข้อหาอะไรได้นั้น
ขอเวลาให้พนักงานสอบสวนนำตัวมาสอบสวนกันก่อนนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าชายคนดังกล่าวคือนายพงการไผ่เรืองอายุ สามสิบหก ปี

พักอาศัยอยู่ในซอยรามอินทรา สามสิบ
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างนำตัวมาสอบสวน
อีกทั้งได้นำตัวเจ้าของรถที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าว
ที่สอนอเพื่อเป็นพยานด้วยเพราะว่าวันนั้นน่ะ

แล้วตัวผู้ชายที่อยู่ในรถก็ขับรถถอยแล้วก็ออกไป
นั่นแหละก็เอาคนนี้มาสอบสวนด้วยว่ายังไง

แต่คุณเปิ้ลโกรธมากเพราะว่าลูกก็อยู่ในบ้านด้วย
ถ้าเกิดมาถึงเสร็จแล้วอุ้มลูกเขาออกไปทำไง

มีสิทธิ์อะไรเข้าไปในบ้านเขานะครับ
เขียวกว่านี้มีอีกไหม ใช่ค่ะ
ช่วงหน้านะครับคุณพ่อกุญแจซอนคุณหนึ่งนึกคิดนะครับ
ตอบแซ่บมากบอกว่าฝ่ายชายทำแบบนี้ ไม่แมนเลย
เหรอ ไม่ใช่ลูกผู้ชายถ้าอย่างนั้น

อ้าวกลับมาเอาเอาคุณหนุ่มเอ่อ
พักยกแวบนึงนะคะวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว

ลูกสาวดิฉันตอนนี้เลี้ยงลูกกันแบบว่าสุริสุดเดชกันเลยทีเดียว

คุณหนุ่มแหมกันเองจริง
ริง เออชีวิต
อากาศมันเย็นนะนะคุณผู้ชมขอโทษด้วยนะครับ
ของกุญแจซอนด้วยเป็นยังไงอะไร

ของใครก่อนพี่ม้าก่อนเนอะพี่ม้าเชิญพี่ม้าเชิญ

แต่ตอนนี้เนี่ยนานมาทีก็เลยมีลงรูปลูกชาย
นะฮะคนที่มีประสบการณ์น่ารักไหม น่ารัก

กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เนี่ยเขาก็เลยได้เข้ามาในคอมเมนต์ไง
ก็บอกว่าเลี้ยงลูกสนุกไหมคะพี่ชม
ชมก็บอกว่าคือตัดขาดโลกไปเลย
หนุกไหมล่ะ เออตัดขาโลไปเลยหนุกไหมล่ะ หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
แม่ควรนอนแม่ก็อยากนอนหนูว่า ใช่แฮชแท็ก กลับไปไม่มีการนอน
อืมสั้นแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะ ก็เรียกว่าหนัก วุฒิเพชรมาแล้ว
หน่วงกันมากเลยทีเดียว นี่จะบอกบอกว่านางนะเลี้ยงลูกเป็นเป็นเรื่องเป็นราวมาก นางเลี้ยงลูกเป็นเรื่องเป็นราวคือกลางวันนี้ อืม ก็สองคนนะคุณแม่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
ดูอวบขึ้นผิดปกตินะครับ

จนถูกมองว่าเธอท้องอยู่นะครับ

มีการติดต่อไปยังคุณหนึ่งนึกคิดบุญทองนะฮะ
ซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณแจซอนนี่แหละนะครับ

บอกว่าทุกอย่างเป็นความจริง

มีการออกมาพูดก่อนหน้านี้นะครับ
ซึ่งตนเองเนี่ยก็เพิ่งจะทราบเหมือนกัน

เพราะว่าตนเองไม่ได้เจอหน้าลูกมาแปดเดือนแล้ว

พยายามถามคนสนิทนะครับเขาก็บอกเขาก็บอก

ทีนี้มันหลุดออกมาเพราะว่า

เขาเป็นคนโพสต์รูปซอนในไอจี

ก็เลยกลายเป็นดราม่าขึ้นมา อืม เขาก็

ซึ่งคุณพ่อนึกคิดเองก็ยังได้มีการบอกอีกนะครับ
ว่าตอนนี้ตนยังช็อกแล้วก็งงอยู่นะครับ

ก็แน่นอนนะครับมันไวเกินไปไวมาก
เลี้ยงลูกได้แต่ตัวหัวใจเลี้ยงไม่ได้จริง
ถือว่าเป็นเรื่องของบุญกรรมก็แล้วกันนะฮะ

จะไปโทษคนนั้นคนนี้ผมไม่โทษอยู่แล้ว
มันเป็นชะตากรรมของซอนเขาด้วยนะครับ
เรารักกันเขาเขารักกัน

ถ้าถามว่าเขามาขอโทษ

ด้วยเหตุผลเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้
เพราะตอนนี้เนี่ยยังนึกไม่ออกยังไม่กล้าพูดอะไรนะฮะ

แต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าควรจะต้องทำยังไง

คนเราก็มีเหตุผลกันแล้วโตกันแล้วนะครับ
ฝ่ายชายเองเขาก็อายุสามสิบกว่าแล้วด้วย

ก็ไม่น่ามาทำแบบนี้เลยมันไม่แมน

แต่ผู้ชายเขาก็น่าจะรู้ดีนะอายุก็สามสิบกว่าแล้ว
อันนี้คือในมุมของหัวอกพ่อแม่ที่เขาพูดนะฮะ

สันนิษฐานนะครับบอกว่าตอนที่พาไปเนี่ยนะฮะ

ก่อนหน้านี้ได้มีการพากันไปนะฮะ

กับทางช่องเจ็ด ไปยกเลิกเลยนะตอนนั้นลูกน่าจะท้องแล้วนะครับ
แล้วเรื่องยกเลิกสัญญาเนี่ยตนเพิ่งมารู้ที่หลังเหมือนกัน
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดด้วยที่เมตตาครอบครัวตนมาตลอดนะฮะ
หากลูกสาวจะกลับมาทำงานเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องขอโทษแฟนคลับแล้วก็ประชาชนแทนลูกสาวด้วยที่ทำให้ผิดหวังนะครับ
ล่าสุดนะฮะทางผู้สื่อข่าวได้ต่อไปทางคุณแม่มือใหม่นะครับ
ดาราสาวสวยจากช่องเจ็ดคือกูจาซอนนี่แหละนะครับค่ะ
โดยคุณยาซอนเผยสั้นนะครับบอกว่ากำหนดคลอดยังไม่รู้ค่ะ
ตอนนี้ต้องศึกษาเตรียมตัวเป็นแม่อยู่นะฮะ
ขอดูพักก่อนเนอะแล้วค่อยคุยกัน
ว่างั้นคือผมวันก่อนผมได้โทรศัพท์คุยกับทางคุณหนึ่งนึกคิด
คุณหนึ่งบอกหนุ่มเอางี้ละกันนะ
พี่เนี่ยใจจะขาด เพราะพี่คิดถึง
แต่เนี่ยหายไปแปดเดือนแล้วจะทำยังไงดีหนุ่มโอ้โห

มันทรมานมากผมว่าฝ่ายชายควรจะต้องชัดเจนกว่านี้
คือคุณนั่นลูกเขาอะถูกไหมครับ
คุณก็ต้องกลับเข้าไปกราบเท้าขอเข้ามาพ่อแม่เขาซะจริง

ผมว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วคุณต้องแก้ให้ได้
แต่ถ้าคุณทิ้งไว้แบบนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรดี
ประชาชนยิ่งรับไม่ได้เพราะนี่คนไทยถูกไหมฮะ

เป็นผมนะโอ้โหผมแบบ

โอเค เดือด เห็นฟัง แล้วเดือดแทนอย่ารุนแรงอย่ารุนแรง พูดกัน ดีๆ
โอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขับเครื่องบินด้วยนะ
กูก็ถิ่มตกเครื่องบินมาไม่รู้ สวัสดีครับ เออนั่นสิ สวัสดีค่ะ